คุณผู้ชมครับไปดูที่ตลาดสัตหีบ
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าใครเอารถเอารามาจอด
แล้วก็ปรากฏว่ามันกดล็อกรถไม่ได้

โจรหรือเปล่าโจรมาตัดสัญญาณอยู่แถวนั้นหรือเปล่า

แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะฮะ
ขนาดพ่อค้าแม่ค้าเองยังถูกชาวบ้านกล่าวหา
พ่อค้าแม่ค้านี่แหละทำเองหรือเปล่า

หรือมันเกิดจากสัญญาณเสาโทรศัพท์รบกวนหรือเปล่า

มาตลาดนี้ล็อกรถไม่ค่อยได้เลย
ตอนนี้หาคำตอบกันอยู่นะฮะ

ว่ามันจริงไหม ไม่ได้
ไหม อ่า อ่า นั่นแหละ ครับ นี่ครับ ไม่ได้ ขนาดใกล้ๆยังไม่ได้เลย พี่ครับ พี่ เป็นคนชอบ

ใช้กุญแจ ใช้กุญแจล็อก พี่เขาเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช้กุญแจล็อก ได้ไหม อันนู้นล่ะอันหลังอะ อ่าเห็นไหม ไม่ล็อก เออพี่มันเป็นมันเป็นเพราะอะไรพี่
หลายคนชี้ไปที่เมื่อกี้

บอกเป็นผู้ต้องหานี่แหละเจ้าเสานี่แหละ
ส่งสัญญาณรบกวนรีโมทรถยนต์ของคนอื่น

แต่ตอนนี้กำลังหาสาเหตุที่แท้จริงกันอยู่นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่นี่แหละครับ

ที่ตลาดสัตหีบที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

ปรากฏว่ารถหลายคันล็อกรถไม่ได้จริงด้วยนะครับ
จากการสอบถามแม่ค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาลในบริเวณนั้น
บอกว่าชาวบ้านระแวกนี้เชื่อว่าน่าจะเกิดจากเสารับส่งสัญญาณโทรศัพท์
ที่มันตั้งโด่อยู่ตรงนั้นที่เมื่อกี้เห็นอยู่นะครับ
มีหนำซ้ำยังมีข่าวลงในโลกโซเชียล
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นการกระทำของมิจฉาชีพ
เป็นการกระทำของตัวแม่ค้าเองหรือเปล่า
ทั้งที่แม่ค้าเองคอยเตือนรถที่จะเอาเข้ามาจอด
บางคนเข้าใจผิดคิดว่าแม่ค้าเป็นคนล็อกหรือเปล่า

เกิดความเข้าใจผิดกันนะครับ
แต่ตอนนี้รถทุกยี่ห้อจ้าไม่พ้นจ้า
หนีไม่พ้นจ้าเพราะว่าล็อกรถไม่ได้กันเป็นแถว
ร้องเรียนไปนานแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรไปสอบถาม

ก็คือหน่วยงานบริการโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง
ที่เป็นเจ้าของเสาสัญญาณเนี่ยนะ

โดยพนักงานบริษัทนั้นก็อธิบายแบบนี้ ว่า
บอกว่าผมเคยไปแถวนั้นนะ
ผมเคยไปทำธุรกรรมกับธนาคารแห่งหนึ่งแถวนั้นพอดีเหมือนกัน
สัญญาณรีโมทล็อกรถยนต์ของผมก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
สาเหตุนะผมว่าไม่ได้เกิดจากเสาสัญญาณโทรศัพท์
สาเหตุน่าจะเกิดจากธนาคาร
เขาใช้ซอฟต์แวร์ในการป้องกันระบบของธนาคาร
และทำให้มันมารบกวนกับรีโมทรถยนต์
ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมก็แก้ไข

ผมก็แก้ไขจนโดยโหมดรถยนต์ของผม
สามารถใช้งานได้ตามปกติ
ดังนั้นผมจึงเห็นว่ามันน่าจะมีเหตุจากธนาคารนี้ด้วย

ตอนนี้ต้องตรวจสอบกันไปตอนนี้นะฮะทางหน่วยงาน
ธนาคารแล้วก็ทั้งบริษัท
โดยงานเกี่ยวกับโทรศัพท์และเสาสัญญาณ
เขาก็จะตรวจสอบเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
มันเป็นสัญญาณที่เรามองไม่เห็นแล้วมารบกวน
ก็ต้องตั้งหาผู้ต้องสงสัยไปต่างนานานี่แหละ

แม่ค้าโดนก่อนแล้วทีนี้เสาสัญญาณ
สูงขึ้นไปเรื่อยแล้วก็มาที่ใกล้ธนาคาร